น่ารักแสนรู้ของสุนัขมันยังไม่หมด
เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันหน่อยความฉลาดของเจ้าสุนัขตัวนี้ที่รอสัญญาณไฟในการข้ามถนนครับ
กันว่าถ้าไฟเขียวมันจะเดินไปจริงเปล่า
เขียวเป็นด้วยค่ะ

หมามันรอไฟเขียวนะ
เนี่ยฮะเห็นไหมไฟเขียวของมันอะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะแล้วรอไฟแดงของฝั่งถนนตรงนั้น

มันมาพร้อมกับที่ปล่อยไฟเขียวของรถฝั่งนั้นเลย เห็นไหม สองตัวตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กเดิน ข้ามไป บางคนบอกบอกผมว่าสุนัขเอาจริงๆมันตาบอดสี สอง ตัวด้วยเลยอะ เฮ้ยเก่ง มากอะ เออ
จะดูสีไฟจราจรได้หรือเปล่า คุณรู้ได้ไงคุณเคยเป็นสุนัขเหรอ ผมไม่เคยเป็นสุนัขหรอกผมไม่เคยเป็นสุนัข
แต่มีคนเคยบอกว่าผมหน้าเหมือน คนไหนนะ

แล้วพอมันรู้สัญญาณมันเห็นสัญญาณเท่านั้นแหละ
มันเดินตุ๊กข้ามถนนไปเลยอะ